ตัดภาพมาพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
พาไปเอ๊ะพาไปที่ธรรมศาสตร์เขามีงาน
เขามีงานรับน้องแล้วรับน้องนี่ต้องอะไรนะ
มีเพลงแจวใช่ป่ะ แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำ ใช่

แจวแจวเรือจะไป อะไรแจวเรือไปซื้อกระแป๋ง อะแจวเรือไปซื้อกระแป๋งขอเชิญน้ำแข็งลุกขึ้นมาแจวเอ้าแจวไปแจวจ้ำจึง
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปสภาแจวเรือจะไปสภาขอเชิญพิธาลุกขึ้นมาแจว
น
บรรยากาศ จะไม่ต่อ เนื่อง เอาช่วยกัน ตบมือ แจ วมาแจว จ้ำจึ กน้ำนิ่ง ไหลลึก นึกถึงโอ้โ ห เป็นไงล่ะอะ แจมแจม จึกน้ำนิ่งไหลลึกนึก
คนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อน้ำหอม เอ้าแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำ แจวเรือไปซื้อน้ำหอม ขอเชิญน้องดอมลุกขึ้นมาแจว
อะไรนะ เฮ้ยโอ้โห อ่า เอาไป เหนื่อย เดี๋ยวหมดเวลารายการข่าวหมด เออ feel แบบนี้เลยค่ะ feel แบบนี้เลยบรรยากาศในห้องประชุม เขาเรียกว่างานอะไรนะต้องถามศิษย์เก่าเหมือนกัน นี่ โอ้โห

ก็คือเหมือนเติมเต็มชีวิตในมหาวิทยาลัย

ลูกแม่ โดมเขาจะ รับเพื่อนใหม่ใช่ไหมรับ เพื่อนใหม่ รับเพื่อนใหม่

มันคือการเหมือนกับปฐมนิเทศไหมรับน้อง

พี่ทิมพิธาสิทธิ์เก่าค่ะคณะพานิชยศาสตร์
และการบัญชีก็ต้องมาร่วมแชร์ประสบการณ์

หัวข้อของเขาเนี่ยหัวข้อประชาธิปไตยเสรีภาพ

สามเสาหลักจิตวิญญาณธรรมศาสตร์

สิ่งที่ธรรมศาสตร์ได้สอนมาเนี่ยแทบจะไม่ต่าง

ความยึดมั่นในประชาธิปไตยเสรีภาพ

ย้อนกลับไปเลยนะตอนที่ตัวของคุณทิม
เป็นนักศึกษาเขาบอกว่าทั่วโลกน่ะ

แต่ว่าวันนี้ความเป็นประชาธิปไตย

ลดลงอยู่เหลือเพียงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ทุกอย่างมันกลับถดถอยลง
เรากำลังอยู่ในโลกที่ประชาธิปไตยเสรีภาพ

โลกใบใหม่เนี่ยเต็มไปด้วยความปกติใหม่

ทีนี้ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
พี่ทิมพี่ทิมฝากรุ่นน้อง
ใช้เวลาสี่ปีให้เป็นประโยชน์มากที่สุด

แล้วก็นำสิ่งใหม่เข้ามาช่วยกันนิยาม
ความคิดประชาธิปไตยเสรีภาพความเป็นธรรมในยุคของเรา
แล้วก็ต้องอยู่ไม่เป็น
เพราะถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่เป็นโลกมันจะไม่มีควรเปลี่ยนเลย

ก็คือขนาดว่าอธิการบดีธรรมศาสตร์รองอธิการบดี
คือในโปสเตอร์ที่เขาโปรโมทงานนี้ก็ยังใช้พี่หมดเลยนะ ถูกต้อง
พี่เกพี่แป๊กพี่โรดพี่เม่นแล้วก็พี่ทิมนั่นเอง